หาเรื่องความหวานเอาไว้ก่อนมาเรื่องดวงดีดวงปังกันก่อนดีกว่าเชื่อว่าหลายคนรอคอยกันอยู่นั่นเองนะคะจะเก็บตกบรรยากาศมาฝาก
คือตอนนั้นน้องไปไหว้ขอพรแม่พึ่งก่อนที่จะมีงานคอนเสิร์ตรำลึกสามสิบปี
วินาทีเสี่ยงเซียมซีของทั้งคู่เสี่ยงกันอยู่ตรงหน้าหุ่นแม่พึ่งบริเวณสารากลางน้ำนี่แหละค่ะ
แล้วความบังเอิญคืออย่างนี้ติ้วของเซียมซีนี่นะน้องเปล่าน้องตรีร่วงลงมาปะกันเลยสองอัน
แล้วเลขเนี่ยมันเป็นตัวเลขเดียวกันคุณผู้ชมดูเอาเองแล้วกันนะคะยังไม่พอ
เลขเดียวกันที่ได้มันน่าอัศจรรย์เซียมซีที่ทั้งคู่ได้ก็คือ
หกศูนย์บางคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือจะเป็นศูนย์หกถ้าจะสลับหน้าสลับ เออแล้วแต่นะคะ หรือว่าศูนย์เก้าไหม
แล้วรู้อะไรไหมคุณผู้ชมถ้าแม่พึ่งยังอยู่ปีนี้หกสิบปีนะ
อายุแม่พึ่งหกสิบย่างหกสิบเอ็ดสิงหาคมที่จะถึงนี่ก็คือหกสิบเอ็ดปีนั่นเอง
หลายคนก็บอกมันคือเรื่องความบังเอิญหรือเรื่องอะไรกันแน่
อุตส่าห์บังเอิญได้เลขตรงกันแบบนี้น้องเป่ารออะไรล่ะจ๊ะพี่จ๋า
ไหว้แม่พึ่งเสร็จสับพุ่งไปเลยแผงลอตเตอรี่ในวัดทับกระดานจัดมาซะหลายใบเลยค่ะ
เลขอะไรเราขอไม่พูดคุณผู้ชมดูกันเอาเองแล้วกัน
กลัวเลขน้องเปล่าเขาจะเคลื่อนคุณผู้ชมดูกันเองให้เต็มตาเลยจ้า
หกศูนย์ อ่าก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ

ส่วนการจัดงานที่จะเริ่มขึ้นนะคะก็วันนี้วันแรกพ่อค้าแม่ขายก็เข้ามาจับจองพื้นที่ในงานกันเยอะเลย
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะตรวจโควิดทุกรายแล้ว
เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการป้องกันโควิดคุณผู้ชม
แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์อีกไฮไลท์เยอะ
ปีนี้ก็คือการเผยโฉมหุ่นแม่พึ่ง

นี่คือหุ่นแม่พึ่งหุ่นที่สิบ
เลขสิบสามเนี่ยเกี่ยวอะไรกันก็คือเลขที่วันที่แม่พึ่งเสียชีวิตนั่นเองคุณผู้ชม
และหุ่นล่าสุดเห็นเขาว่ากันนะ

ที่สร้างขึ้นที่วัดทัพกระดานคุณผู้ชม

ก็ได้ร่วมกับทางวัดจัดสร้างขึ้น
ตั้งอยู่ภายในเขาถ้ำธรรมเทียมนี่นะคะ

แล้วแม่พึ่งก็สวยงามมาก

ย้ำนะเขาบอกว่าอันนี้จะเป็นหุ่นสุดท้าย
ที่วัดทัพกระดานหุ่นที่สิบสามพี่แจ๊ค
ถ้าจำได้นะคะปีที่แล้วมีช่างแต่งหน้าท่านหนึ่ง
เข้าไปที่ถ้ำนี้แหละค่ะแล้วก็ไปกระซิบที่หุ่นที่ตัวเองไปถวาย
แล้วปรากฏว่าถูกสองตัวตรงเลย
ถ้ำแห่งนี้แหละคุณผู้ชมก็ตามกันได้นะคะ
งานมีวันที่ สิบถึงสิบแปด มิถุนายนนะคะ
และอย่างที่บอกไปนะคะเวียนมามาจบครบเดือนมิถุนายนทุกปี
เราก็จะได้เห็นภาพพ่อปุ้มไกรสอนนะคะแล้วก็น้องเพชรพุ่มพวงเคียงข้างด้วยกันตลอดค่ะ

แต่ปีนี้ค่ะล่าสุดเราเจอพ่อปุ้มไกรสอนบอกว่าขอให้ลูกชายน้องเพชรเนี่ยคือเป็นแม่ทัพเลย
เพราะว่าตัวเองจะขอถอยหลังมาหนึ่งก้าวนะคะ
เพื่อให้น้องเพชรเป็นตัวหลักในพิธีการต่าง
อย่างเช่นถ้าใครอยากขึ้นเวทีร้องเพลงที่วัดทัพกระดานเนี่ยค่ะ
ไปบอกน้องเพชรเอาพ่อไม่ขอยุ่งแบบนี้ค่ะ
ส่วนหนึ่งแล้วนะคะพ่อปุ้มก็บอกว่าพ่อเนี่ยอายุมากแล้วค่ะ
ปีนี้ก็หกสิบห้าแล้วพ่อบอกไม่ได้บอกเลขนะแค่บอกอายุเฉยค่ะ
อีกอย่างนะคะก็อยากให้น้องเพชรเนี่ยโตขึ้นได้ดูแลจัดการสิ่งต่างของแม่พึ่งด้วยตัวเองค่ะ
ก็พ่อปุ้มจะไม่ได้ไปวัดที่ภาษีเอกมัยที่กรุงเทพนะคะ

ส่วนตัวพ่อปุ้มจะไปที่วัดทัพกระดานแล้วก็ทำบุญถวายเพลนะคะ
รอขึ้นเวทีในช่วงค่ำพร้อมกับครอบครัวแม่พึ่งทั้งหมดเลยค่ะ
ส่วนเรื่องเสี่ยงดวงนั้นคุณผู้ชมฟังให้ดี

เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยจากที่วัดภาษีเอกมัยเนี่ย

เนี่ยเดี๋ยวให้น้องเพชรเป็นคนจัดการค่ะนะคะแล้วก็
ปุ้มบอกเลยนะคะว่าปีนี้ครบรอบสามสิบปี

พุ่มพวงดวงจันทร์จะนำโชคมาให้ทุกคนเหมือนปี สองห้า
ยามที่ถูกเลขเนี่ยค่ะสามตัวตรงเลย

เอาเป็นว่านะคะไปฟังเสียงพ่อปุ้มกันดีกว่า

ปีนี้ยกให้เพชรเขาเป็น

ช่วงเช้าเพชรเขาจะไปที่วัดภาษี

ทั้งคืนขอให้พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย
แสดงอิทธิฤทธิ์อะไรก็ได้เนี่ย

แฟนคลับเนี่ยสองปีแล้วไม่มีรายได้

จำได้นะปีนั้นสามตัวตรง
อีกสักปีหนึ่งให้แฟนๆได้ร่ำได้รวย
ได้รำลึกถึงพุ่มพวงดวงจันทร์ต่อไป
สาธุนะคะให้พ่อปุ้มเนี่ยพูดตรงเป่งนะคะ
แล้วก็พ่อปุ้มบอกเรากระซิบบอกเราว่าเลขศูนย์สาม
พ่อซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์เอาไว้หมดแล้วจ้า
คนแรกเลยพ่อบอกนะคะ ศูนย์สามก็มาจากสามศูนย์
ครบรอบการจากไปของแม่พึ่งครบสามสิบปีพอดิบพอดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
และเป็นประจำค่ะทุกปีเนี่ยเขาก็จะมีการจัดงาน
ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีใช่ไหมคะ
ปีนี้ก็เช่นเดียวกันเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ยาวไปจนถึงวันที่สิบแปดมิถุนายนนี้
จะมีศิลปินมากหน้าหลายตานะคะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน
มามอบความสุขให้กับแฟนเพลงกันนะคะคุณผู้ชม
โดยงานนี้ค่ะพี่โอ่งสลักจิตและพี่ไก่จันจวง
น้องสาวของแม่พึ่งนะคะเขาฝากเชิญชวนนะคะ
แฟนบันเทิงไทยรัฐทั้งไกลแล้วก็ใกล้จังหวัดสุพรรณบุรี
ไปเที่ยวทำบุญชมคอนเสิร์ตจากศิลปินดังกันแบบจัดเต็ม
พร้อมกันนั้นนะคะยังสามารถอุดหนุนเสื้อที่ระลึก
ครบรอบสามสิบปีแม่พึ่งกันได้
ส่วนหลังจากนี้นะคะทั้งคู่จะมีโปรเจกต์ไหน
เพื่อเป็นการไว้อะไรให้กับแม่พึ่งอีกหรือเปล่า
เรื่องนี้เนี่ยพี่โอ่งพี่ไก่ให้ไปถามไทย
เพราะว่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ทางโน้นเพียงคนเดียว
โดยหลังจากนี้ค่ะคอนเสิร์ตสามสิบปีพุ่มพวงดวงจันทร์
พี่ไก่จันจวงก็จะกลับมาทำเพลงอีกครั้ง
เช่นเดียวกับพี่โอ่งสลักจิตนะคะ
ก็ทำเพลงลงยูทูปทุกเดือนเช่นเคยค่ะ
ต้องบอกว่าจะทำอะไรก็ตามเพราะว่าก็อยากจะให้แจ้งเขาหน่อยนะคะเพราะว่าเราก็ต้องเกรงใจความเป็นเป็นลูกเป็นพ่อเขานะเนาะยิ่งตอนนี้ลิขสิทธิ์มาแรงนะคะเราก็ต้องให้เกียรติกันแล้วก็จะทำอะไรก็ตามเพียงแค่บอกข่าวนิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้วล่ะ
ส่งของพี่มีทุกเดือนค่ะมีเพลงทุกเดือน
ก็ไปติดตามในยูทูปได้เลย
เพราะว่ามันจะมีโอ่งสลักจิตในช่องของตัวเอง ค่ะนะคะ ก็ไปเจอกันได้ที่วัดทับกระดานค่ะ ตั้งแต่วันนี้เลย